คุณผู้ชมไปอร่อยกันได้อย่างที่น้องใบตองเขานำเสนอกันไปนะครับ
ส่วนเรื่องของความสุขอะไรที่ทำให้คุณผู้ชมมีความสุขก็ไลน์กันมา

เตี๋ยวเรือก็เยียวยาความสุขของเราได้นะ
เยียวยาหัวใจได้เป็นอย่างดีทำให้เรามีความสุข
ว่าอย่างนั้นเถอะ อีกหนึ่งอย่างที่ทำให้มีความสุขก็คือการออกกำลังกายการเตะฟุตบอล ท้องกันไป
อย่างนี้เลยเดี๋ยวจะพาไปดูการแข่งขันฟุตบอลรายการหนึ่ง
ก็เลยเตะโดยไม่มีเกิบ

มาครับเกิบเข้าป่าบักนัดแม่นบอ
ขออีกทีได้ไหม มาขับเกิบเข้าป่าบักนัด

หมาคาบรองเท้าเข้าป่าสับปะรดเปล่าคะคุณ ใช่ถูกต้องค่ะ
แต่นี่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการที่สุนัขคาบรองเท้าไป
แต่มันเป็นกฎกติกามารยาทของการแข่งขันรายการนี้กับฟุตบอลประเพณีห้วยไร่ครับ
นี่แล้วเห็นไหมใคร เออมาด้วยมาด้วย พี่ก้องห้วยไร่
เขาบอกว่าเขาเป็นเหมือนกับเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าเป็นผู้จัดงาน
จัดงาน นี่แหละครับเป็นคนที่ผลักดันให้เกิดการแข่งขันรายการนี้ขึ้นมา
แข่งขันกันที่บ้านห้วยไร่ตำบลธาตุอำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับ
โอ้โหบรรยากาศก็คึกคักเลยครับมีทีมที่ส่งเข้าแข่งขันนะเยอะ
แล้วก็แต่ละทีมนี่ก็เป็นคนในท้องที่นั่นแหละครับ แล้วที่ไม่เหมือนใครอย่างที่ผมบอกครับ กองเชียร์ก็มากันเพียบเลย
ที่นี่นักฟุตบอลเขาไม่ใส่รองเท้าไม่ใส่สตั๊ดไม่ใส่เกิบพูดง่าย
ไม่ใส่เกิบเกิบคือรองเท้า ห้ามใส่ เตะ เท้าเปล่านี่แหละ ได้คือสมัยเด็กๆอะตอนผมเตะบอลใหม่ๆผมก็ไม่มีรองเท้าเล่น มันได้ใช่ไหมคุณ อุ้ย
ผมก็ใส่ไม่ได้ใส่รองเท้าเล่นเท้าเปล่าแบบเนี้ย โอ้โหเล็บชงเล็บฉีก อ๋อเหรอ
เป็นแบบนักฟุตบอลท้องถิ่น ใช่แล้วตามท้องถิ่นเขาจะเล่นกันอย่างนี้จริง
แล้วมันจะมันมากกว่านี้อีกคุณผู้ชม ถ้าฝนตกลงมา อุ้ยมันมันจะสนุก ใช่ มันจะลื่นมันจะสไลด์กันได้มันมาก ยังไง มันจะแฉะสิ ลื่นนะ
สไลด์บอลอย่างนี้ โอ้โหกลับบ้านไปนี่บริเวณแก้มก้น ทะเลิกเปิกบอกหมดนะครับ ค่ะเขียว ทะลอกบอกเปิก อ้าว
แต่ว่ารายการนี้นะครับเขาก็แข่งขันกันแบบจริงจังแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากคุณก้องห้วยไร่นะครับ
คือเป็นนักร้องเป็นศิลปินที่รักบ้านเกิด แล้ว ก็พร้อมที่จะมาช่วยพัฒนา ในพื้นที่บ้านเกิดของตัวเองในชุมชนของตัวเองอ่าถูก ต้องค่ะ ในชุมชน
แล้วเขาไม่ได้มาเล่นกันธรรมดาธรรมดานะครับ คนดูเยอะขนาดนี้ทีมส่งเยอะขนาดนี้ ค่ะ
โอ้ยคนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับรับรางวัลไปเลยนี่เห็นไหมตามป้ายสามหมื่นบาท
สามหมื่นบาท พร้อมกับถ้วยกิตยศนะครับเอ้าเดี๋ยวผมให้ดูภาพรวมของการแข่งขันหน่อยว่า
สนุกสนานเฮฮามันขนาดไหนครับ
แล้วนะฮะพี่เก้บุกขึ้นมากองหน้า สกัดขึ้นไปมงมง โอ้ยพี่ก้องไปเตะ
เองเตะจนกางเกงขาดเลยค่ะ
มันเป็นสไตล์ของเขาครับกางเกงเขาขาดอยู่แล้วครับนี่
คือสไตล์แบบนี้มันแบบบ้านบ้านไงเออแล้วแข่งกันอย่างนี้นี่ ดูดูดิครับฝุ่นตลบอบอวน
สนุกอะนะ สนุกสนุกเล่นกันแบบเนี่ยแล้วกองเชียร์เขาก็มากันเยอะแล้วคุณก้องเองก็ลงไปเล่นกับเขาด้วย
เนี่ยถกกางเกงยีนเตะเลยอะคุณ โอ้โห
นี่แหละครับบรรยากาศแบบนี้ก็มาให้ได้ติดตามกันก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับมีประโยชน์มากแล้วก็สร้างความสนุกสนาน
ทั้งสร้างความสามัคคีให้กับชุมชนอีกด้วยนะครับ
องๆคนในชุมชนได้ทำกิจกรรมร่วมกันไม่ลืมบ้านเกิดอะ ใช่สำนึกรักบ้านเกิดนะคะเห็นน้องๆในชุมชนนะได้แบบร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็
ให้น้องหนูเป็นแบบกำลังใจในการที่อยากจะเป็นนักกีฬาต่อไปใช่ไหม